ข่าวนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่คุณผู้ชม
คืออย่างนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
สาวโคราชวัย ยี่สิบเก้า ปีชื่อว่าน้ำค้าง
เธอไปฉีดวัคซีนเข็มแรกเข็มแรกนะคะ
หลังจากนั้นสองวัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก ค่ะ
เธอไปตลาดปรากฏว่าล้มตึงหงายท้องเลยค่ะ

คำถามที่ตามมาโตเลยพี่ต้น
วันหลังฉีดวัคซีนแล้วเกิดอาการล้มตึงในตลาด

เป็นเพราะผลข้างเคียงจากวัคซีนใช่ไหม

คราวนี้ก็ต้องมาพิสูจน์ทราบกันแล้วค่ะ
ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะนี่ที่บ้านของเธอที่ตำบล
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณป้าของคุณน้ำค้าง
ชื่อว่าคุณป้าสนองเต็มกิ่งนะคะ
เล่าบอกว่าหลังจากที่หลานสาวไปฉีดวัคซีน
ช่วงสังเกตอาการก็คือปกติดี
ภายใน สามสิบ นาทีหลังฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ ปกติดี
แต่พอผ่านไปสองวันหลานสาวเกิดปวดศีรษะอย่างรุนแรง
ตอนที่เดินไปซื้อของในตลาดเหงื่อออกผิดปกติ
แขนชาขาชาไม่มีแรง
เจ้าหน้าที่กู้ชีพตอนนั้นตอนที่เธอเป็นลมแล้ว
รีบพาตัวเธอส่งโรงพยาบาลปักทงชัย
แล้วสุดท้ายต้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ญาติเชื่อเหลือเกินเชื่อลึกว่าที่เธอเป็นแบบนี้
เพราะปกติแล้วหลานสาวเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเหลือ
เพราะตอนนี้น้ำค้างมีลูกน้อยวัยหนึ่งขวบห้าเดือน
ที่เธอต้องส่งเสียเลี้ยงดูด้วยนะคะเธอเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคำถามคือ
ใช่ผลจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ยไอ้อาการแบบนี้ของเธอเกิดจากอะไรนะคะ
นายแพทย์นรินรัฐพิชยคามิน
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมา
ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
กรมควบคุมโรคเข้าไปตรวจสอบแล้วนะ
คำตอบคือยืนยันว่าอาการของเธอแบบนี้
ไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่ผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีน
เพราะเกิดจากอะไร
เธอมีการผิดปกติของหลอดเลือดในสมอง
ซึ่ง อาการแบบ นี้เจอ ในกลุ่ม อายุน้อยได้ แต่ต้องมีการตรวจ สอบ
อาจจะเป็นลักษณะความผิดปกติมาแต่กำเนิด
โดยเจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ตัวหรือไม่มีอาการมาตั้งแต่ต้น ครับ

ความผิดปกติของหลอดเลือดในสมองเนี่ย
ก็คือเป็นกลุ่มเลือดที่มีการเชื่อมต่อกัน
หลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดง
มันผิดปกติคือปกติเนี่ยคนเราเนี่ยมันจะมีหลอดเลือดใช่ไหมคะ
แดงกับดำแล้วจุดที่มันเชื่อมต่อกัน
ตรงนี้ทั้งแดงและดำมันต้องมีเส้นเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยง

แต่ปรากฏว่าเส้นเลือดฝอยของเธอมันแทบจะไม่มีเลย

แรงต้านทานที่เดิมเนี่ยไอ้เส้นเลือดฝอยจะไปช่วยลดเนี่ย
มันไม่มีอะไรมาช่วยไงเหมือนเขื่อนแตก

ไอ้เส้นเลือดแดงเนี่ยมันก็เลยสูบฉีดเลือดแรง
ทำให้มันแตกได้ หลอดเลือดเนี่ยมันแตกได้เนี่ย อ่า
อาการแบบนี้อาจจะส่งผลมาจากพันธุกรรมก็ได้นะคะ
ทีนี้แนวทางการรักษาจากนี้ทำไงต่อฮะ
ทีมแพทย์บอกว่าก็ต้องมีการดูอาการวันต่อวันนะคะ

แล้วก็ใช้ยาลดอาการสมองบวม
เหมือนโรคหลอดเลือดสมองทั่วไป
นะส่วนเรื่องของการเยียวยาเดี๋ยวต้องดูแนวทางของ
สำนักการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
คุ้มครองกรณีเหตุการณ์อย่างนี้อย่างไรได้บ้างนะคะ
ซึ่งยืนยันว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ไม่ใช่จากการรับวัคซีนนะคะ

เพราะมีผู้ป่วยที่ไปรับวัคซีน
แล้วก็หลังจากนั้นเขาเสียชีวิตที่ปฐุมธานีเนี่ย
ทางสปสชจ่ายให้นะรายแรกของประเทศไทย

ถ้าคุณมีอาการแล้วคิดว่ามันเกิดจากวัคซีน
ไม่ต้องรอถึงขั้นอาการหนักหรือเสียชีวิตนะครับ
ท่านสามารถไปที่โรงพยาบาลที่ท่านฉีดวัคซีนได้เลยนะครับ
แล้วก็ไปยื่นเรื่องขอส่งไปยังให้สปสชพิจารณา

มันไม่เกี่ยวกับวัคซีนเงินไม่ต้องคืนครับ
อันนี้ข่าวออกมาจากสปสชฮะ